อาหารที่เสิร์ฟที่นี่เป็นอาหารประเภทไหน

เส้นนี้เรา สั่งโรงงานบะหมี่คนกวางตุ้งเขาทำ
เมื่อสิบปีก่อนผมเคยขายข้าวขาหมู
ลองมาดัดแปลงเรื่องน้ำซุปดูว่า
เอาน้ำของขาหมูเนี่ยมาลองผิดลองถูกในหม้อ
ช่วยลดคราบพลักล้ำกว่าที่คิด
ได้ยินเสียงสดใสในเวลาเที่ยงตรงแบบนี้แน่นอนค่ะ
ว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนในครอบครัว
จะได้มารวมตัวกันที่หน้าจอทีวีเพื่อ
รอชมรายการก๋วยเตี๋ยวที่ดีที่สุดใน
ประเทศไทยอย่างเล่าเส้นเป็นเรื่องกันอย่างแน่นอนเลย
ใช่ไหมล่ะคะแหมน่ารักกันจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อ้าว ถ้าอย่างนั้นเราก็จะพาบรรดาเหล่าเล่าเส้น
ให้หายคิดถึงกันสักหน่อยค่ะ
แต่ก่อนอื่นขอย้อนความเดิมตอนที่แล้ว
ให้ได้ฟังกันก่อนสักนิดว่าสัปดาห์ที่แล้วเราพาล่องใต้ไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยที่จังหวัดชุมพร
ที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวยำกระดูกอ่อนเจ้าแรกในชุมพร
จากร้านก๋วยเตี๋ยวท้าพิสูจน์
ต่อด้วยบะหมี่ต้มยำเกี้ยวในตำนาน
กับสูตรเส้นบะหมี่ที่เก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีจากร้านทำไข่คุณ
คาเฟ่เก๋ใจกลางชุมพรกันมาอย่างจุใจแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยขอเอาใจชาวกรุงกันบ้าง
โดยนักเล่าเส้นของเรานะคะจะพาไปค้นหาเรื่องราว
ของเมนูเส้นอนาชาติกันในย่านพระรามเก้ารามคำแหงค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเตรียมตัวรับความรู้ที่มาคู่กับความอร่อย
ในตำนานที่ร้านเหล่ากุ้ยแล้วก็ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสูตรมะระ
ซุปเปอร์ตุ๋นเจ้าดังขายดีแห่งซอยรามคำแหง สิบเก้าทับ
หนึ่ง เอ้าถ้าไม่อยากให้ท้องร้องกันไปมากกว่านี้ ตามคุณน็อตไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เที่ยงแบบนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาออนทัวร์กันย่านพระรามเก้ารามคำแหงครับ
รับรองว่าร้านที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับมีเมนูเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองอย่างมากมายรวมทั้งสาระความรู้เกี่ยวกับเมนูเส้นด้วยครับผม
ทุกร้านที่ไปคุณผู้ชมสามารถตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องและไปอิ่มอร่อยอย่างสบายกระเป๋าได้ครับผม
อย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูเส้นจานแรกของเราวันนี้ขอเริ่มกันด้วยพาสต้าสไตล์อิตาเลียนกับเมนูที่มีชื่อว่า
เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันว่าจากสตูดิโอเฟอร์นิเจอร์ชิคเก๋
แต่ไงอยู่ดีๆถึงได้มาขึ้นชื่อเรื่องสปาเกตตี้ได้ว่าแล้วก็ตามนักเล่าเส้นของเราไปเลยค่ะ

เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ขายอาหารด้วยแล้วเฟอร์นิเจอร์ที่เราขายนี่มันมาจากที่ไหนส่วนใหญ่
เป็นเฟอร์นิเจอร์สแกนดิเนเวียนหมดเลย

มันพอมีมันมันค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่ม

แล้วร้านเฟอร์นิเจอร์กับอาหารมันมันรวมกันได้ยังไง

แล้วก็กลับมาแล้วก็แบบเฮ้ยทำอะไรดี

ก็เลยกะจะทำเล็ก

เป็นแบบสามคูณหกอย่างเงี้ย
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เต็มโกดังเลย

นี่ไงอันนี้เราบอกเองหรือคนอื่นบอก

ใช่เราก็เลยขยายสักหน่อย
อีกแป๊บหนึ่งแล้วว่าขยายสักอีกหน่อย

เฟอร์นิเจอร์ก็เลยย้ายไปอยู่ที่เล็กหน่อย
ก็เลยเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เราขายเนี่ยมาวาง

ลูกค้าเนี่ยสามารถได้มานั่งมาลองด้วย

อาหารที่เสิร์ฟที่นี่เป็นอาหารประเภทไหน
สปาเกตตี้สเต็กแล้วก็งงๆเยอะๆ

อาหารสแกนดิเนเวียนมีไหมที่เข้ากับเฟอร์นิเจอร์
เคยมีแต่ว่ารู้สึกว่าไม่น่าจะเหมาะ

มันวางไปสักหนึ่งระดับแล้วคนก็สั่งแล้วคนก็สั่งน้อยลงเรื่อยๆ
เราก็เลยแบบพับอันนี้ไปดีกว่า
แล้วก็ขยายลายของสปาเกตตี้
อยากรู้แล้วว่าอาหารสแกนดิเนเวียนเนี่ยที่คนไทยไม่นิยมเนี่ยมันเป็นยังไง

เราคงดันทำสปาเกตตี้อร่อยกว่า
มันก็เหมือนแบบแซนด์วิชมันประกบใช่ไหม

เห็นแซลมอนข้างบนมีนู่นมีนี่
แบบแต่เห็นอะ แต่ว่าไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่หรือ

เราทำให้อร่อยเราทำสปาเกตตี้อร่อยกว่า

แล้วก็มันอร่อยทุกอย่างเลยจริงแล้ว
วันนี้อยากจะโชว์เมนูอะไรดีกว่า แบ็คอิง

เดี๋ยวไปดูกันหน้าตาเมนูและรสชาติจะเป็นอย่างไร

จากโชว์รูมมาขายเฟอร์นิเจอร์ที่มีคาเฟ่เล็ก
ให้ลูกค้าได้นั่งชิวๆแต่ระยะเวลาไม่นานก็ขยับขยายในส่วนของร้านอาหารเก๋ๆขึ้นมาได้
ก็ต้องมีสิ่งที่ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ
ว่าแล้วก็ไปดูในส่วนของเมนูเส้นที่จะนำมาเสนอกันในวันนี้ดีกว่าค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมเมนูของทางร้านนะครับกับเมนู
จูบจากปลาหมึกอะเหรออ่าทำไมถึงคิดชื่อเมนูนี้ขึ้นมา

โดยเจ้าหมึกดำนี้ชาวยุโรปและชาวญี่ปุ่นเริ่มที่จะนำมาปรุงเป็นเมนูต่างๆกันมาช้านานแล้วนะคะ
แม้จะเป็นส่วนที่หายากและกรรมวิธีการทำที่ไม่ให้มีกลิ่นคาวค่อนข้างยาก
แต่ก็ต้องยอมเพราะในหมึกดำนี้มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งเมนูส่วนใหญ่ก็จะนำไปใช้กับของทะเลเช่นร้านนี้ใส่ทั้งปลาหมึกชิ้นโตกุ้งลายเสือ
ที่แยกเอาหัวกุ้งไปทอดในน้ำมันร้อนๆจนเหลืองกรอบ จากนั้นก็เผาด้วยไฟนะคะ
เพื่อให้ได้สีสวยและเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกส่วนตัวก็จะนำไปผัดกับซอสหมึกสุดเข้มข้น
แหมพูดเองก็หิวเองค่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้ต้องท้องร้องไปมากกว่านี้
ค่ะ ต้องเตรียมกระดาษไม่ใช่ตัดนะฮะ

อืม

ใส่เข้าไปใช่แล้วออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ?

มันจะเป็นหมึกที่เขามาจากปลาหมึกจริงๆอะ ก็ต้องเอาไปเคี่ยวกับพวก herb พวก celery หอม bay leaf อะไรเงี้ย อืม อืม อืม อืม
จนได้มาครึ่งกิโล ถึงจะได้ตัวน้ำหมึกดำเนี่ยถูกไหมอ่าจากนั้นอ่าสมมุติ
แล้วก็เอาไปผัดผัดหอมหอมพริกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆใส่พริกนิดนึง เพื่อดับคาวเล็ก ครับ
โหระพาตัวนี้ใช่ให้มันกลบกับหมึกดำเพื่อดับกลิ่นอีกชั้นหนึ่งใช่
ถึงจะได้ตัวซอสดำแบบนี้

เห็นบอกเส้นเนี่ยกว่าจะเอามาผัดได้ก็ต้องมีขั้นตอนด้วยนะ

สปาเกตตี้หมึกดำเข้มข้น
ก็ต้องเริ่มต้นจากการลวกเส้นนี่แหละค่ะ
โดยที่ร้านจะต้มเส้นสปาเกตตี้ให้สุกแบบพอดี

ก็รีบสะบัดน้ำในเส้นออกจนหมดก่อน

ซึ่งจะทำให้รสชาติไม่เข้มข้นนั่นเองค่ะ
กุ้งที่เห็นนี่ นี่ดำทั้งตัวเลยนะ เป็นกุ้งดำไปแล้วนะคะ

เป็นกุ้ง อ๋อเดี๋ยวดูไม่ออกเพราะตรงนี้ดูไม่ออกจริงว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ หอยแมลงภู่

เมนูนี้แล้วทางร้านมีเมนูอะไรอีก
แบบว่าถ้าเกิดคนมาแล้วต้องสั่ง ก็สเต็กสเต็กก็
ดีจริงมันดีทั้งเมนูจริงถ้าใครถ้าเราแนะ
นำเราจะบอกว่ามันอร่อยทั้งเมนู ชอบอะไรสั่งอันนั้น
ไม่ต้องไปดูรีวิว ไม่ต้องไปอ่านรีวิวเพราะชอบอะไรสั่งอันนั้น ไม่ต้องไปอ่านรีวิว
แล้วมันจะโอเคทุกอัน ทุกเมนูคุณ
กรเป็นคนคิดเองหมดทั้งหมดดีไซน์ ช่วยกันกับเชฟด้วยแล้วก็มีกับน้องที่หุ้นกันด้วย อืมเมนูอะไรที่เราชอบทานมากที่สุด ชอบสปา

เผ็ดชื่อฮอตพริกหมูเผ็ด หมูร้อน hot hot ที่แปลว่าร้อนหรือเผ็ด พริกที่แปลว่าหมูเป็นสปาเกตตี้ ใช่
ใช่ ใครมาก็ลองมาทานกันได้

เข้าซอยมานิดนึงก็เห็นป้ายเลย
เปิด สิบเอ็ดโมงปิดครัวสองทุ่มครึ่ง

สองทุ่มครึ่งปิดครัวแต่นั่งต่อได้

ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดทางนั้นได้เช่นกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณกรณ์มากๆเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ แม้ดูท่าแล้วจะถูกใจเฮียเป็นพิเศษนะคะ ถึงได้ยิ้มพิมพ์ใจขนาดนี้ ช่างเป็นยิ้มที่น่าประทับใจเลยทีเดียว และสำหรับคุณ

ทางร้านก็ยินดีต้อนรับเลยล่ะค่ะ
แถมมีสปาเกตตี้อร่อยให้ได้ทาน
รับรองว่าเป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนที่แฮปปี้สุดๆ

ช่วงหน้าจะพาไปทานบะหมี่อัศวินกับไข่เยิ้มๆกันค่ะ